ทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมเตรียมจัดมหากรรมการแสดงสี่ภาคทั่วประเทศนะครับ
เป็นการเปิดพื้นที่ให้กับนักแสดงศิลปินรวมทั้งศิลปินพื้นบ้าน
ได้ร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยถึงรายงานมติการประชุมของศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์ว่านะครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นไปทุกหน่วยงานทางภาครัฐเอกชน ภาคประชาชน
สามารถจัดกิจกรรมได้ตามปกติเช่นงานแสดงดนตรีงานมหรสพเป็นต้นครับ
ผู้จัดงานจะพิจารณาตามความเหมาะสมและเป็นไปตามกฎหมาย
กฎระเบียบข้อบังคับที่มีอยู่โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษา
เพื่อให้รูปแบบของการจัดกิจกรรมนั้นเป็นไปอย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่ครับ
ร่วมกันจัดมหากรรมการแสดงพื้นบ้านในสี่ภูมิภาคและก็พื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้า

ขณะที่ปัจจุบันสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ได้รวบรวมบทเพลงที่ศิลปินแขนงต่าง
แต่งบทเพลงเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณได้กว่า แปดสิบ บทเพลงครับ
ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมเตรียมจัดมหากรรมการแสดงสี่ภาคตลอดเดือนพฤศจิกายน
เริ่มตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกายนนี้นะครับ
จัดมหากรรมโนราที่จังหวัดสงขรา

จัดมหากรรมการแสดงพื้นบ้านอีสานที่จังหวัดบุรีรำครับ

จัดงานพลังศิลปินรวมใจแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีศิลปินแห่งชาติศิลปินพื้นบ้านที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ
และวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ก็จะเป็นมหากรรมลิเกนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์
สุดท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับเป็นมหกรรมการแสดงพื้นบ้านล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ